วันนี้นายกเศรษฐายังอยู่ที่ภาคเหนือนะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
เรียกว่ากลับถิ่นฐานบ้านเกิดได้ไหมไม่ใช่บ้านเกิดคุณเศรษฐานะ
บ้านเกิดเพื่อไทย เมื่อวานนี้ไปเชียงราย วันนี้ไปเชียงใหม่ต่อ โอ้โห ลงพื้นที่รัวๆเลยครับ
ใช่ค่ะแต่เห็นบอกว่าไปดูเรื่องของการจัดการน้ำไปดูเรื่องน้ำแต่พูดเรื่องน้ำมันนะ
เบนซินมีสิทธิ์ลดนะครับ เออ มีสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ
วันนี้ไปตรวจเยี่ยมโครงการอุโมงค์ผันน้ำที่เขื่อนแม่กวงในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก่อนเข้าฟังบรรยายสรุปเนี่ยแหมต้องแวะซื้อเมนูโปรดซะหน่อยคุณรู้ไหมเมนูโปรดของนายกเศรษฐาคืออะไร

ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกข้าวเหนียวหมูปิ้งไง
ท่านได้ชิมหลายเมนูเลยนะไปเหนือรอบนี้เนี่ย
ใช่ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะก็เลยอยากให้แหม่นายกเศรษฐา
อู้กำเมืองหน่อยพูดเป็นภาษาเหนือหน่อยว่าอร่อยไหม

พูดแล้วมันแบบมันไม่เวิร์กอะ
แต่เขาก็สุดท้ายเขายอมพูดว่า ล่ำล่ำขนาดเหรอ

อ่า ลำครับแต่ละสำเนียงนะแต่ละจังหวัด

ซอฟต์พาวเวอร์ ชิมสักไม้หนึ่งชิมสักไม้หนึ่ง

นายกครับ ขอรูปด้วยครับ ครับท่านนายกครับ ล้ำกว่าเจ้า ล้ำ ล้ำกว่าเจ้า

เคยลองแล้วแป๊กตรงนี้เคยลองแล้วแป๊กไหม แป๊ก

ได้ออกมาหนึ่งคำคือล่ำแบบเขินนิดนึง
ท่านก็บอกแล้วว่าท่านเคยพูดแล้วมันแป๊กใช่ไหม
อยากรู้เลยว่าใครทำนายกเขินเรื่องคำว่าลำขนาดนี้เนี่ย

อ้าวจากนั้นนายกก็ไปที่สรรเขื่อนนะคะ
แล้วก็เดินลุยโครนสำรวจปริมาณน้ำ

ก็เลยไปคุยกันหน่อยว่าเออรายได้จากการทำอาชีพเนี่ย
มันตกวันละเท่าไหร่ยังไงเป็นแบบไหนบ้าง
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะคะว่าปลาในเขื่อนเนี่ยอุ้ยทำรายได้ให้เยอะมาก

ช่วยสนับสนุนพันธุปลาให้มันหมุนเวียนในเขื่อนหน่อย
นายกรับปากไปแล้วด้วยนะคะ
บ่ายสามนะครับของทุกวันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนตอนเช้านะครับตีที่สามที่สี่ก็ไปดูแล้วครับ

ไปขายที่ตลาดทุ่งข้าวตอกเนี่ยครับ

บางวันก็ได้เป็นสิบโลนะครับแต่ว่าก็ได้ห้าหกโล
แต่วันนี้ไม่ติดนะ ไม่ติดเลย

ไหนไหนลุงเปิดดูหน่อยดิ ลุง
เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ วันต่อวัน โอ้เป็นหมื่นกัน
ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะ
หลังจากพูดคุยกับชาวบ้านที่หาปลา

นายกกับคณะก็ไปตรวจเยี่ยมศูนย์
ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้

ปลูกต้นยางนาบริเวณใกล้เคียง
กับจุดที่คุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกปู่

หลังจากนั้นก็ไปดูฝ่ายแม้วหรือว่าฝ่ายชะลอน้ำ
ที่สร้างขึ้นสมัยนายทักษิณชินวัฒน์เป็นนายกปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็เดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
นายกให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาราคาน้ำมันเบนซิน
เพราะว่าเมื่อวานและเมื่อวานซืนอะ
คุณบอกพฤหัสขึ้นแล้วสุกขึ้นต่อเลยเหรอ?

เขาบอกว่าอุ๊ยนี่เราจะได้เจอน้ำมันแบบสองกิโลร้อยหรือเปล่า

เออสองลิตรที่ฉันงงตกตัวเลขไปหมดเลย

คุณจะขับรถยนต์ไฟฟ้าไงไม่ค่อยจะเติมน้ำมัน
หัวอกคนเติมน้ำมันเนี่ยมันจี๊ดใจทุกครั้งเวลาประกาศขึ้นราคาเบนซิน

เบนซินมีสิทธิ์นะครับนายกบอกแบบนี้
คือผมก็เป็นมือใหม่หัดขับแต่ผมก็พยายามจะทำให้ดีใจเย็นอีกนิดนึงนะ มีสิทธิ์สิครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ใจเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำทีละเรื่องนะครับ
อะไรที่ทำได้ผมทำไปก่อน ไม่อยากจะประกาศพร้อมกันหมด ถ้าเกิดประกาศพร้อมกันหมด
ทำนะครับเรื่องไฟฟ้าเราทำได้แล้วเราก็ทำ
ก็จะทำอีก อาจจะไม่หยุดอยู่แค่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทก็ได้ อาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้
เพราะเราเราตระหนักดีว่าพี่น้องเดือดร้อนทุกๆภาคส่วนนะครับไม่อยากจะต้องคอย
ประกาศให้เป็นแผนใหญ่แล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้พี่น้องทราบอะไรทำได้จะทำก่อนครับ
ขอความกรุณานิดนึงนะครับนะครับ
มือใหม่มือใหม่หัดขับเราก็พยายามที่ทำให้ดีๆ
แต่ว่าถ้าเกิดข้อมูลไม่ครบเดี๋ยวก็เป็นมุมแรงกลับมาโดนหน้าอีกนะครับ
ต้องต้องใจเย็นนิดนึงก็เป็นบทเรียนครับน้อมรับครับ
หน้าตายิ้มแย้มเลยนะฮะเบนซินมีสิทธิ์ไหมครับ
มีสิทธิ์สิครับ โอ้อะเดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูนะครับ
วันนี้ไปทั้งดูเขื่อนดูฝ่ายดูชีวิตของชาวประมง
ศึกษาเส้นทางธรรมชาติล่าสุดเมื่อตอน ช่วงค่ำก่อนสองทุ่มฮะไปไหนคะ
ฝนตกเหรอ ไม่แน่ใจว่าฝนปล่อยๆหรือเปล่า
ช่วงนี้เหนือเจอฝนบ้างนะฮะใส่ชุดพื้นเมืองคล้องมาลัยครับ
ไปที่วัดพระสิงห์ฮะ นายกเศรษฐาและก็รัฐมนตรีคลังเนี่ยนะฮะ
คุณเศรษฐาทวีสินครับเดินทางไปที่วัดพระสิงห์วรวิหาร
ที่จังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการพระพุทธสิหิงค์
แล้วก็กราบพระเด็จพระคุณเจ้าที่วัดพระสิงห์นะครับ
เอาเลิกเอาชัยรับพรหน่อยโอ้โหช่วงนี้คือเดินสายภารกิจเนี่ย
เนืองแน่นเลยนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดช่วงค่ำวันนี้ ค่ะ
หลังจากที่เดินสายไปหลายต่อหลายพื้นที่นะครับ เอามาฝากกัน อืม
นี่ฝากฝั่งของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี ครับ